ปล่อยผ่านไม่ได้

เอาจริงเหรอ เจ้าบ่าว

เจ้าสาวอย่างคุณนิวเล่า
แบบกรุบกริบกรุบกริบให้ฟังหน่อยพบรักกันยังไงไหนก็เจ็บแล้วก็ให้

มีอะไรบ้าง เล่าเรื่อง

เป็นคนในวงการหรือเปล่า คนในวงการพระ
เครื่อง คุณนิวไปขาย ฮะ

ว่า นิวเนี่ยไปเป็นคน
ที่ เหมือนเป็นเหมือนไปช่วย
งานอะ แล้วผมก็อยู่หลัง ค่ะ

เออผมว่าผมเล็ง เอาเอาลึกๆในใจแอบแอบรู้

เลย แต่ว่าเขาคุยกับเพื่อน

อ่า นี่ สแตมอ่า แต่ว่า เราก็
หักหลังเพื่อนเหรอคะ เขาน่ารักดีตลกดี
แบบว่าหัวเราะตลอดเวลาอะไรเงี้ยก็เลย

ก็คือชอบผู้หญิงอารมณ์ดี ใช่ครับ

ก็ได้คุยกัน หลังจากนั้นก็ไปงานคอนเสิร์ตก็ได้เจอกัน

สแตมจีบหญิงนี่ต้องใช้วิธีการร้องเพลงจีบหรือเปล่า?
ไม่ได้ทำอะไรพิเศษเกินกว่าที่ที่ที่จะจีบอะนะหมายถึงว่า ก็คุยกันเหมือนเพื่อนกันเลยครับ

ผมว่าเขาเข้าใจหลาย ๆ อย่างของเรา
แล้วเราก็ดันเข้าใจหลาย ๆ อย่างที่เขาที่เขาเป็นอย่างเงี้ย

สิ่งที่เขาไม่ชอบเราก็ไม่ชอบอะไรแบบนี้
มันก็เลยเริ่มที่จะเอ้ยสนิทกันมากขึ้น
今日は今までのどんな時よ。

เข้ามาเรื่องแต่งงานเลยแล้วกัน ได้ครับชอบ

แล้วก็ไม่ได้ขอเป็นพิธีการ

รู้สึกกดดันขึ้น มาทันที รู้สึกกดดันขึ้นมา

ก็เลยปรึกษากับเพื่อนฝูงว่าเราคงต้องขอแล้วล่ะครับ

เพราะว่าเขาคุมบัญชีผมอยู่
คืออนาคตก็รู้ตั้งแต่ตอนยังไม่แต่งแล้ว

ทุกบาททุกสตางค์ของส

ทุกวันนี้คุณนิวให้ตังค์ใช้วันละกี่บาทคะ เท่าไหร่คะกี่ร้อย อุ๊ยให้เยอะให้เยอะแต่ผม ว่าหมด

ว่าเราจะจัดห้องดอกไม้ให้เขาอะไรอย่างนี้ก็ทำขอแต่งงานกันหลังเวทีครับ
หลังจากคอนเสิร์ตจบ เขาร้องไห้ ร้องไห้ผมตกใจมากเลยเขาร้องไห้ ผมนึกว่า รับรู้ได้ไหมว่าเขารู้สึกเซอร์ไพรส์ ร้องไห้

บอกเขาเหนื่อย เอา คือคือเขา เหนื่อยจน กระทั่งไม่เหลือฟอร์มแล้วอะดีใจ ดีใจสิ
พอเขาเจอเขาเลยเขาเลยแบบร้องแตกออกมาเลยครับ พูดถึงภาพ
พรีเวดดิ้ง ทำไมต้องไปญี่ปุ่นน่ะ แถวเยาวรงเยาวราชนี้ไม่ได้เลย ไม่ เข้ากับหน้าตาเรา ได้ครับ ชอบไป ก็ ไม่ก็แบบว่าก็เข้านะ

แต่ว่าเราจะไปเที่ยวกันอยู่แล้ว แล้วก็น้องนิวกับผมก็ชอบชอบ
ญี่ปุ่นมันชอบไปเที่ยวแล้วก็มันถ่ายภาพแล้วมันรู้สึกมันพิเศษ
เพราะว่ามันมันไม่ได้เห็นทุกวันนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าถ้าเรา ไปเดินตรงนั้นน่ะก็ไม่มีใคร

ได้อะไรเงี้ย เขาก็ไม่ ไม่เป็นปัญหา ไม่มีไม่มีไม่มี ไม่มีใคร อืม ปรากฏว่า ไม่มีจริงๆ
ทุกเวลาที่อยู่กับเธอก็มีความสุขตลอด ไม่เคยรู้สึกผิด
พลาดที่เลือกคบกับเธอทั้งตลอดชีวิตนี้เลย แล้วก็นับตั้ง
มีดคืออะไรคะพี่แตมดาบที่ไหนนะ

ประมาณว่าก่อนแต่งสองสามวันเนี่ย
พวกนักวาดการ์ตูนพวกนักวาดการ์ตูนของสำนักพิมพ์เลสคอมิกแล้วก็เพื่อนสมัยเรียนของผมเนี่ย

ตอนนั้นก็พิมพ์เข้าไปในกลุ่มว่าแบบ
โทษนะครับ ใครมีดาบเล่มนี้บ้าง
ผมจะมาตัดเค้กแบบกะให้ฮา อืม

ปรากฏ มีจริง พูดไปแล้วอะค่ะ อ่า มีเว้ยมีจริงๆแล้ว แบบมีอย่างดีเลยอะ ตอนแรกอยากได้ Buster Sword เป็นดาบปกติ
แต่ว่าดาบเล่มนี้คือการรวมดาบเจ็ดเล่มของ Final Final เจ็ดที่ไปอยู่ในอยู่ในภาคพิเศษอีกอัน คือ
ตัวพีคสุดแล้วอันเนี้ยตัวพีคสุดแบบว่า มีครับ
ก็แบบมีก็ช่วยเอามาหน่อยแล้วกันเขาก็แบกมาหนักมาก
เรื่องลูกพี่แตมว่าไงมีไหมอะ
ลูกนี้ก็คิดอยู่นะครับ ตอนแรก คิดคิดอยู่ว่าจะเจ็ดหรือแปดดี ว่าจะมีสักกี่คนดี
โอ้โหปรึกษาคุณนิว ผมล้อเล่นผมล้อเล่น

ก็คิดว่าน่าจะมีคนเดียวนะ
คิดภาพตัวเองออกไหมคะว่าถ้าเราเป็นคุณพ่อสแตมเนี่ยเป็นยังไง
อยากเป็นคุณพ่อที่เข้าใจเขานะ เข้าใจว่าทำไมเขาต้องร้องไห้ทำไมเขาต้องเกเรเป็นพ่อที่พอดีอะไม่ใจดีแล้วก็ไม่โหดเกินไป
กว่าเธอจะรัก บอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม เธอคือความ
หรือกำลังลังเล หรือกำลังกลัวเคยเจ็บมาแล้ว หรืออะไรก็ตามอืม
ให้ฝากหน่อยกับการที่ความรักมันอาจจะไม่ใช่เรื่องน่ากลัวเลยจริง
มันอาจจะเป็นอะไรที่น่ากลัวเพราะว่าเราคิดไปเองหรือเปล่า
นี่ผมว่ามันขึ้นอยู่กับวัยวุฒิ
แล้วก็ยิ่งโตเนี่ยก็ยิ่งเรียนรู้นะครับ
บางครั้งเราชอบโทษว่า ทำไมอีกคนชอบทำร้ายเรา
แต่ผมว่าคนเขาคงไม่มาทำร้ายเราเล่นๆหรอก

แต่ว่าเราอาจจะเด็กเกินไปที่จะมีความมั่นคงทางอารมณ์

จนกระทั่งอยู่กับใครแล้วไม่ทะเลาะกัน
อย่าไปโทษอะไรเลยมันเป็นธรรมชาติที่ที่ต้องเรียนรู้ครับ
เวลาที่ เราเล่นกีตาร์เราต้องเจ็บนิ้วก่อน
แล้วมันถึงจะเล่นเก่งมันถึงจะเล่นไม่ไม่เจ็บได้ครับก็
ฟังแล้วรู้สึกดีมากเลยมีหลายเรื่องต้องปรึกษาขอไลน์หน่อยได้ไหมคะ เชิญเลยครับ

ให้ความรู้สึก ดีๆมุม มองความรักให้ขอมอบหนังสือนี้ ครับ เป็น

ขอบคุณนะคะ หา ขอบคุณครับ